ว่าจะอร่อยแค่ไหน โตแล้วไม่ต้องอายมัวแต่จ้องอยู่ได้ไม่ใช่เป็น นี่

นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันอาหารโลก

นะครับเราจะได้มีเงินมีทองไปจับจ่ายใช้สอย
ซื้ออาหารอร่อยมากินแต่ว่าคนกินเจก็พักไว้ก่อนหลังวันที่สิบเก้า

นอกจากวันนี้เป็นวันอาหารโลกเป็นวันหวยออกแล้วปกติวันนี้ของทุกปีเนี่ย
จะเป็นวันที่เมืองไทยของเราเข้าสู่ฤดูหนาว
ปกติก็จะเป็นวันที่สิบหกนะครับ

ทีนี้เนี่ยนะครับเรื่องของกระแสลมก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นฤดูหนาวไส้ทีเดียว
นะครับดังนั้นในช่วงนี้อากาศยังคงแปรปวนอยู่

ใครที่เป็นเจ้าบ้านประกอบการธุรกิจเกี่ยวกับอาหงอาหารต้อนรับนักท่องเที่ยว
ตอนนี้คงต้องเตรียมรับนักท่องเที่ยวที่จะเริ่มเข้ามาในบริเวณบ้านเรานะครับ
ทั้งอเมริกามีทั้งจีนด้วยนะฮะ ได้ชิมแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปตรวจสภาพอากาศก่อน
ตอนนี้ปัจจัยหลักเรื่องของกระแสลมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นกระแสลมที่พัดไปแถวอินเดีย
ตอนนี้กระแสลมเริ่มพัดเข้ามาเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
เป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นเข้ามายังเมืองไทยของเรา
แน่นอนพอเป็นแบบนี้แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือลมหนาวที่ก่อนหน้านี้เข้ามาปกคลุมบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลาง
ก็ค่อยอ่อนกำลังลงด้วยนะครับท้องฟ้าจะค่อยมีกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสาน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับเช้านี้จากการตรวจสอบตอนบนยังคงโล่งๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่าง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับมีจังหวัดไหนบ้างที่มีฝนตกในเช้าวันนี้จะออกไปทำงานทำการจะได้เตรียมรับมือฝนได้ถูกต้องนะครับ
จากที่ก่อนหน้านี้ฝนหายไปนะครับส่วนฝั่งอ่าวไทยฝนก็จะลดลงนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกราฟิกกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง

นี่คือสถานการณ์ฝนเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมา

เริ่มค่อยกลับเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราแล้วนะครับ
ซึ่งก็ปกคลุมบริเวณทางตอนล่างซะส่วนใหญ่ตอนบนมีอากาศเย็นแผ่เข้ามาอยู่
ฝนเลยค่อย จางหายไปนะครับตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์
ถึงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทีนี้
เดี๋ยวมาดูกันครับกระแสลมมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ
ช่วงที่ผ่านมากระแสลมหมุนออกไปแบบนี้
นี่เป็นลมหนาวนะครับพัดแมลงลีเดียวพัดมาถึงกรุงเทพ

เรามีลมเย็นพัดอย่างต่อเนื่องเป็นระยะนะครับ
แต่ว่าวันนี้จากการตรวจสอบกระแสลมเป็นแบบนี้แล้ว

ส่วนลมที่อยู่บริเวณฝั่งอันดามัน
ก็ค่อยมีการวกขึ้นมาแล้วก็ปกคลุมแบบนี้นะครับ
ลมที่มาจากทะเลแน่นอนครับเอาความชื้นมาด้วยนะครับ

ฝนจะมีโอกาสตกเพิ่มขึ้น

ฝนตกเรื่อยท้องฟ้าอึมครึมนะครับ
แต่ว่าในช่วงปลายสัปดาห์

ดังนั้นต้นสัปดาห์เป็นฝนตกไปเรื่อย
ตกแบบฟ้าอึมครึมไปเรื่อยนะครับ

ต้องระวังเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือลมหนาวที่ค่อยหายไปนะครับ

ว่าโอกาสการเกิดฝนในวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง

สังเกตว่าค่อยมีการเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยนะครับ
บริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย

ส่วนตอนล่างก็เน้นไปฝั่งอันดามันแล้วนะครับ

มีคลื่นกระแสลมแบบนี้พาดผ่านอยู่นะครับ

ลักษณะของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าได้นะครับ
หลังจากเจอฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้ว

ท้องฟ้าก็จะโป่งโล่งอีกครั้งหนึ่ง

นี่นะครับแถวบริเวณตอนกลางของภาคใต้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝน

สังเกตว่าตอนนี้กระแสลมก็ยังไม่เป็นกระแสลม
หนาวซะทีเดียวนะครับที่มามีบทบาท
ตุเขาจะมีการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาว

ถ้าหากกระแสลมพัดอย่างต่อเนื่อง

อาจจะเป็นฝนสุดท้ายของฤดูฝนนี้ในภาคอีสาน
ก็คงจะต้องเตรียมสำรองน้ำไว้ใช้กันหน่อย
นะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูอาหารผมต่อ

จากคนในโลกเราจะได้มารับประทานแล้ว
นี่จัดทำพิเศษเลยนะครับเป็นดิวธุรกิจจากต่างดาวแอนโดรเมดา

เออ นะฮะ โอ้สั่นอย่างนี้เหรอ